จากปลาตัวใหญ่ไปดูนกที่สวยงามกันบ้าง
นกกระเรียนที่เหมือนมีมงกุฎอยู่บนหัว

เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่พบลูกนกกระเรียนหงอนฟู
หรือว่านกกระเรียนมงกุฎเทาเพิ่มอีกสองตัวคุณ
กำลังอยู่กับพ่อแม่ในส่วนจัดแสดงบริเวณทางเข้าชมสวนนกนครพิง
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าลูกนกสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์

นับว่าเป็นความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุนกกระเรียนหงอนฟูของสวนสัตว์เชียงใหม่นะ
ทำให้ขณะนี้มีนกชนิดนี้รวมทั้งสิ้น สิบสาม ตัว

ได้ชมความสวยงามของนกกระเรียนหงอนฟูแบบนี้

ถ้าโตมาโตหน่อยก็จะสวมมงแล้วนะฮะ

ก็เป็นนกกระเรียนในวงนกกระเรียน
ที่พบที่ทุ่งย่าสวรรณาทวีปแอฟริกาทางใต้

นกเขาทำรังในพื้นที่เปียกชื้นไม่ใช่นกอพยพ
ลักษณะลำตัวเป็นนกขนาดใหญ่บนหัวก็มีจุดเด่นแล้วครับ
มีขอนหงอนฟูเป็นเส้นตรงสีขาวนวลนะครับ
โคนหงอนอยู่ตรงไทยทอยเป็นกระจุกปลายบานออกเป็นทรงกลม
หน้าผากถึงโคนจมูกมีขนละเอียดสีดำสนิท
เหมือนกำมะหยี่เลย เขาถึง ได้ฉายาว่า สวมมงกุฎสวยงามแบบนี้ อ้อ แปลกดีนะ
พฤติกรรมเขาจับคู่ผสมพันธ์เต้นรำกันนะครับ
กระโดดใส่กันเปล่งเสียงร้องใส่กัน
ร้องไปร้องมากระโดดใส่กันไปมา
มีตัวเล็กสองตัวออกมา
เราก็ได้รอชมตัวเล็กโตขึ้นมา
ใส่มงกุฎเหมือนตัวพ่อแม่เขาสวยงามนะครับ